ท่านผู้ชมครับวันนี้กลุ่มรัศดรหกสามไม่ได้นัดรวมตัวชุมนุมใหญ่ที่จุดไหนอย่างไรนะฮะ
เข้าใจว่าคงเป็นช่วงรอเวลาสามวันที่ให้พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งนะครับ
ยื่นเอาไว้เมื่อวานนี้ตอนค่ำๆแต่วันนี้มีการรวมตัวกันของกลุ่มที่บอกว่าต้องการออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบัน
หลายจุดทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับที่ท่านเห็นนี่คือที่บริเวณศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ได้
เชิญชวนประชาชนให้มาทำกิจกรรมรวมพลังพิทักษ์ราชันนะครับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีปกป้องสถาบัน
ก็มีประชาชนที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยเดินทางมารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นนะครับ
พลตรีนายแพทย์เหรียญทองบอกว่าการมาในครั้งนี้มาในนามประชาชนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ไม่มีการพูดปราศัยอะไรทั้งสิ้นไม่มีการเดินขบวน มีแต่การร่วมร้องเพลงแล้วก็โบกธงเท่านั้น
ส่วนการชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสามในช่วงหลายวันที่ผ่านมามองว่าเป็นการสร้างความวุ่นวายให้แก่บ้านเมือง
และขอประนามคนกลุ่มนี้ เหตุทำร้ายร่างกายที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อวานนี้
พลตรีนายแพทย์เหรียญทองบอกว่าไม่ควรเกิดขึ้นและจะไม่เกิดขึ้น
ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ไปยั่วยุจาบจ้วงสถาบันก่อนทำให้กลุ่มคนปกป้องสถาบันเนี่ยทนไม่ไหว
ส่วนนี้ก็มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นนะฮะที่จุดนี้สักประมาณสิบห้านาที
ผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อเหลืองเข้ามาแล้วชูกระดาษข้อความ ลักษณะเนื้อหาประมาณว่า
เขาก็เทิดทูลสถาบันแต่เขาไม่ชอบเผด็จการ ก็ทำให้กลุ่มคนที่มารวมตัวกันก่อนเนี่ยไม่พอใจฮะ ค่ะ
ก็ต้องกันกันออกไปนะครับสอนอทุ่งสองห้องก็มานำตัวขึ้นรถออกจากพื้นที่ไป
จากนั้นกลุ่มของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองก็ได้ทำกิจกรรมต่อนะครับ

ตีผมเลยตีผม

วันนี้กลุ่มปกป้องสถาบันนัดใส่เสื้อเหลืองรวมตัวกันหลายจังหวัด
ต่างจังหวัดนี้ก็หลายที่นะครับดูสักที่หนึ่งนะครับที่รัชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ประชาชนกลุ่มปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ราชบุรีมารวมตัวกัน
แสดงพลังปกป้องสถาบันที่วัดเขาช่องพรานอำเภอโพธารามนะครับ
ผู้ที่ รวมตัวแล้วก็เป็นผู้ที่นัดหมายนำมารวมตัวกันเนี่ย
คือนางสาวปรินาไกรคุบสสรัชบุรีของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ที่ได้ประกาศเชิญชวนประชาชนไว้ก่อนหน้านี้นี่ฮะสสปรินานะครับ
ก็มารวมตัวตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วก็ทำกิจกรรมจุดเทียน
เพื่อแสดงความจงรักภักดีนะครับที่ราชบุรีนะฮะ